น้ำท่วมก็ต้องตามโอลิมปิกก็เชียร์โควิดก็ลุ้นนะคะ
คุณผู้ชมทุกเรื่องต้องติดตามส่วนสภาพอากาศวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ
รวมไปถึงกลางดึกจะเป็นอย่างไรตรวจสอบข้อมูลกัน
เปิดมาเราจะเจอภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ยังคงเห็นกลุ่มเมฆปกคลุมบริเวณประเทศไทย
ทั้งตอนบนเหนืออีสานรวมถึงตอนล่าง

จะเห็นเลยว่ากลุ่มเมฆนั้นเป็นสีเข้มเลยนะคะ
ก็คือสีส้มสีเหลืองเลยค่ะ
ปัจจัยหลักตอนนี้เป็นเรื่องของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือลมประจำฤดูฝนนั่นเอง
ยังคงพัดพาเอาความชื้นจากทะเลหอบขึ้นฝั่ง
พอลมมีความชื้นเนี่ยนะคะก่อกันก่อตัวกันมากขึ้น

กลุ่มเมฆที่เห็นก็จะเป็นสีขาว
เช้าเช้านี้อาจจะยังไม่มากนักนะคะ
เพราะว่ายังไม่มีปัจจัยที่ทำให้เกิดเมฆเยอะ
แต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนช่วงเวลาเป็นเที่ยงเป็นบ่ายหรือค่ำไปแล้วค่ะ
เมฆก็จะหนาแล้วก็จะเกาะตัวกันมากขึ้น
ก็จะเห็นว่าจากสีขาวก็จะเพิ่มเป็นสีฟ้าแบบนี้
แปลว่ามีโอกาสฝนตกในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณหน้าเขาหรือว่าบริเวณที่มีต้นไม้เยอะนะคะคุณผู้ชม
ส่วนช่วงเวลาไหนจะตกบ้างดูจากโมเดลนี้กันได้เลยค่ะ
พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ
ก็คือด้านรับลมนั่นเองค่ะ
มีพื้นที่ไหนบ้างไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือ
แม่ห้องศรเชียงใหม่ตากราชบุรีกาญจนบุรีนะคะ
ลงมาที่ประจวบคิริคันชุมพรพังงาระนอง
ซึ่งจุดนี้ค่ะจะมีฝนตกและคลื่นสูงด้วย
ส่วนภาคตะวันออกจันทบุรีระยองจันตราดยังมีฝน
และกระจายไปที่ตอนกลางของประเทศและภาคอีสานกันด้วยค่ะ
สิ่งที่กาดอกจันทร์เอาไว้เลยกรมอุตุก็เตือนก็คือว่า
ชาวเรือฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไป

งดออกเรือในช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะคะ
ส่วนสถานการณ์ฝนที่ตกในช่วงนี้ค่ะ
ทำให้น้ำในแม่น้ำเมยและแม่น้ำโขงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกันด้วย
คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์กันหน่อย
สถานการณ์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
วันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยแม้ว่าจะลดลงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
แต่ว่าปริมาณน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ค่ะ
อย่างที่ฝั่งเมียนมานั้นน้ำล้นตลิ่งท่วมคาซิโน

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เรือหางยาววิ่งทวนกระแสน้ำ
เข้าไปรับคนไทยและชาวเมียนมาที่ติดค้างอยู่ภายในออกมาที่ที่ปลอดภัย
ขณะเดียวกันค่ะฝนที่ตกลงมาทำให้ผนังปูนริมเขา
บนถนนสายหนึ่งสามศูนย์เกิดสไลด์ลงมา
เสาไฟเอียงก็หวิดที่จะโค้นลงมาค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปแก้ไขแล้วแต่ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะ
เพราะว่าฝนตกสะสมตกต่อเนื่อง
ทำให้เกิดดินสไลด์ลงมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ
ไปดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดบึงกาลกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น
กระแสน้ำไหลเชี่ยวเป็นสีแดงเลยนะคะ

ผลมาจากฝนตกมาอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับน้ำเหนือจากจีนที่ไหลลงมาสมทบ
ทำให้ตอนนี้น้ำในแม่น้ำโขงบริเวณจุดวัดระดับน้ำ
บ้านพันลำอำเภอเมืองบึงกาฬเพิ่มสูงขึ้นจากวันก่อนด้วย
ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นนั้นยังเข้าหลัก
หลากเข้าไปที่ลำห้วยสาขา
แล้วก็ท่วมนาข้าวของชาวบ้านในพื้นที่รุ่มต่ำกันอีกด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่อาศัยอยู่พื้นที่รุ่มต่ำ
ริมแม่น้ำที่ลาดเชิงเขา
หรือว่าพื้นที่เสี่ยงภัยต่างต้องระมัดระวัง
เพราะดูแนวโน้มว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องยาวนาน

แต่ถ้าใครนะคะอยากจะเอาใจช่วย
นักกีฬาทีมชาติไทยในการแข่งขันโอลิมปิกก็ส่งใจเชียร์กันไป
แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงกันด้วยนะคะ